เราก็บอกว่าลองกินก่อนเลยไม่รู้แม่แม่ทำอร่อยหรือเปล่าเขาก็หันมาพูดว่าทำด้วยใจแบบทำด้วยความรักเงี้ยค่ะแล้วมันก็อร่อยอยู่แล้วเราก็แบบโหหน้าบานเลยทำด้วยหัวใจพอดีแม่ค่ะใส่น้ำมันน้อยเพื่อไม่อยากให้น้องเขากินแล้วเหมือนมีไขมันเยอะอะค่ะแต่เราก็เลยเหมือนแบบทอดแล้วบางทีน้ำมันมันน้อยอะค่ะก็เกิดการไหม้ขึ้นมานิดนึงอะค่ะกินเข้าไปเขาก็เลยบอกว่าเป็นเหมือนกินหมูย่าง
เขาน่าจะอยากกินหมูย่างอยู่อะค่ะ ตอนนั้นน่ะค่ะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนพอถ้าเขาอยากจะทานอะไร เขาจะเหมือนพูดออกมา แต่เขาไม่ได้พูดตรง ๆ ว่าอยากกินหมูย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าอร่อยมาก ขอบคุณแม่มาก

เป็นคุณยายแต่ถ้าเหมือนตอนเป็นช่วงกลางคืนก็เย็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแม่ที่ทำให้อะค่ะ แต่ปากกำปั้นเขาจะเป็นคนที่ปากหวานแล้วก็รู้จักพูดอยู่แล้วอะค่ะ เหมือนพูดเอาใจพูดให้เรายิ้ม
หลายคนเขาก็จะพูดว่ากำปั้นเนี่ยน่าจะมีแฟนเยอะเพราะเหมือนคารมเขาอะดี อ่านอ่านคอมเมนต์นะคะคือแม่ยิ้มหน้าบานคือรู้สึกดียังบอกพ่อว่าคือ ได้นั่งอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนชมลูกอะค่ะคือรู้สึกดีมากที่เหมือนเรารู้สึก
ว่าเราเลี้ยงเด็กคนหนึ่งได้แบบเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เหมือนแบบคือหลาย ๆ คนมาเห็นแล้วก็ชื่นชมอะค่ะ ดีรู้สึกดีกว่าที่เขามาชม
ตัวเราอีกคือเหมือนพอเขาชมลูกเอ้ยเหมือนจะสะท้อนกลับมาถึงเราว่าเราเลี้ยงลูก
ดีมากอะไรเงี้ยค่ะ เกือบทั้งหมดเลยค่ะเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยคือเป็นนิสัยและพฤติกรรมของเขาจริงๆโดยที่เรา
ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าจะมีมุมที่ว่าแม่แม่ถ่ายทันหรือ
แม่ถ่ายไม่ทันแค่นั้นเอง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชม แล้วก็รักกำปั้นแล้วก็รักของครอบครัวของพ่อกับแม่ด้วยนะคะ